ยรุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ

ในรายการแข่งขันร้องเพลงที่เป็น

ล้าน

ให้ความคื้นเครงสนุกสนานมากมาย
ก็เท่าที่ผ่านมา ใช่ แปดสิบหกเทป
มีทั้งคนที่ประสบความสำเร็จได้ไปหนึ่งล้านคือคุณสรพงศ์

แล้วก็มีหลายคนทีเดียวที่เขาชอกช้ำมาก
คือไม่ได้เลยแม้แต่บาทเดียว
กลับบ้านกันไปชอกช้ำกะลำปี มือเปล่า
ตอนนี้นะฮะด้วยความเห็นอกเห็นใจทางรายการของเรา
ทางไทยรัฐทีวีทางผู้จัดรายการ
เราก็อยากที่จะเยียวยา

เอาคนพวกนั้นที่เขาผิดพลาดไปนี่กลับเข้ามาใหม่

แคมเปญที่ชื่อว่าร้องได้ให้ล้าน
รวมพลคนแชร์
มหากรรมการรวมพลคนช้ำครั้งนี้
เปิดโอกาสให้คนที่เคยร้องผิดแล้วกลับบ้าน
ได้กลับมาแก้มือกันอีกครั้ง
ได้แก่คุณฟางแก้วคุณหนูตรีป้าลำยอง
คุณโฟพี่แป๊ะน้องแก้มลุงสิงเสน่ห์

โดยเพลงแรกจะให้ร้องเพลงที่เคยร้องผิดในครั้งที่แล้ว
ใครจะคว้าหนึ่งล้านบาทไป

หวังว่าคงไม่ช้ำซ้ำสองกันนะ

รับคุณแป๊ะคุณฟางแก้วน้องแก้มและคุณหนูตรี หนูตรีครับสวัสดีครับ

เพื่อที่จะได้ตอบให้ถูกว่าเพลงคัดเลือกนั้นชื่อเพลงอะไรนะครับ

ทุกท่านที่ขึ้นมาเพลงแรกที่จะได้ร้อง
ก็คือเพลงที่ทุกท่านเคยร้องผิดและตกรอบไป
เหมือนกันทุกคนเลยโดยที่เราจะให้ร้องเลยนะครับ
ถ้าขึ้นมาเราไม่มีการเปิดอินโทรให้ฟังแล้ว

คุณจะใช้เลยก็ได้เหมือนเดิมทุกอย่าง

กดปุ่มได้ก่อนตอบถูกว่าชื่อเพลงอะไรเท่านั้นเอง

หนูไม่ได้ตั้งใจดำหนูไม่ได้ตั้งใจดำ
หนูไม่ได้ตั้งใจ ดังหนู คุณแป๊ะกดแล

คุณแป๊ะกดแล้วนะครับ
คุณฟางแก้วกดเป็นคนที่สอง
คุณแป๊ะครับเพลงเมื่อสักครู่นี้

หนูไม่ได้ตั้งใจดำนะครับคุณแป๊ะ
ตอบ

ต่อไปก็เป็นคุณฟางแก้ว
ถ้าคุณฟางแก้วตอบถูกขึ้นมาเลยนะฮะ

ไม่ได้ตั้งใจดำนะครับคุณฟางแก้วตอบ
ถูกไหมครับ ถูกครับ

ขอเชิญคุณฟางแก้วสาวเปรี้ยวเสียงเข็ดฟันลีลามันสุดติ่งขึ้นมา
ร้องได้ให้ล้านกับพวกเราเลยค่ะ เชิญเลยครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

สวัสดีค่ะ ชื่อฟางแก้วนะคะ นางสาวพิชยาภาต่วนจะโปะค่ะ
ภูมิลำเนาก็เป็นคนจันทบุรีโคราชนะคะ
ตอนนี้ทางบ้านค่ะคุณแม่ก็ทำวงดนตรีนะคะ
ก็มี วงดนตรีแต่วงเครื่องเสียง

ถ้าถามถึงความใฝ่ฝันในชีวิตนะคะก็เป็นคำตอบเดียวค่ะ
คืออยากทำเพลง อยากเป็นศิลปินนะคะ
ก็อยากจะมีผลงานของตัวเองได้เงินเพื่อไปช่วยแม่ได้ดูแลวงด้วย
บอกเลยนะคะว่ารอบที่แล้วเนี่ยเรียกว่าเจ็บช้ำน้ำใจเป็นที่สุดเลยทีเดียว
เรามาดูกันว่าฟางแก้วร้องผิดยัง ไงกัน ฉัน ตัดสินใจเดินถอยออกมา
จากปัญหาเรื่องรัก
นอกจากฟางแก้วจะช้ำแล้ว คุณแม่เนี่ยช้ำยิ่งกว่านะคะ
แต่รอบนี้จะขอกลับมาแก้ตัวแก้เผ็ดกันใหม่นะคะในร้องได้ให้ล้านรวมพลคนช้ำ
เงินทั้งหมดที่ได้วันนี้จะนำไปให้คุณแม่เลยนะคะ ไปซื้อคีย์บอร์ดให้กับคุณแม่นะคะ

ดนตรีเหมือนกันคล้ายกันหลายๆเพลงค่ะ

ขึ้นมาก็ผิดเพลงเลย แต่ว่ามั่นใจมาก ใช่
ท่อนวักแรกเนี่ยไปด้วยกันได้
พอวักที่สองวักที่สามเริ่มไปถึงสี่แยก
ตีตีออกไปคนเลี้ยวคนละซ้ายขวาหน้าหลัง
คือพยักหน้ากับแม่แล้วคือดนตรี intro เนี่ย

นั่งที่เดิมลูกยืนอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม

ไม่เอานะวันนี้มาใหม่ตั้งเป้าไว้ว่าจะร้องได้กี่เพลง

บอกคุณผู้ชมทางบ้านชัดเลยนะครับว่าเพลงที่เราร้องผิดทำให้เราตกรอบไป

ชื่อเพลงขอใจฉันคืนของพี่จินตรา
ขอใจฉันคืนนะฮะของคุณจินตราภูลาภนะฮะวันนี้
ฉันตัดสินใจถอยมอไซค์ใหม่ ไม่ขับปิกอัพ

นี่แหละนี่แหละเดี๋ยวผิดเพลงอีก ใช่แล้ว
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายนะครับมีตัวช่วยแตกต่างกันไปนะฮะ
ก็ต้องถามแล้วครับว่าจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้ครับ ก็ ไม่

กว่าทุกครั้งเพราะว่ามา

คือเพลงอะไรนะครับก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะครับไม่ใช้ตัวช่วยเพราะฉะนั้นต้องร้องให้ถูก
หมดทุกคำเท่านั้นจนกว่าดนตรีจะหยุดนะครับ
ฟางแก้ว พร้อมนะครับ เอานะครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่า ห้าพัน บาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ

ทำไมรู้ได้
กทางกันเดินดีกว่าอย่ารั้งเวลาให้มันยืดยาว
เมื่อเธอมีใคร ซ่อนไว้ในใจเป็นเงา
ก็พอกันที่สองเราเลิกจุดเลิกเผาหัวใจกันที
ถ้าเป็นอย่างนี้เราควรแยกทางเมื่อความรักสองเราจาง
ก็จงเลือกทางที่เธอว่าดี
จะไม่ขัดขวางตัดหางปล่อยไปจากนี้
น้ำพริกที่กินหลายปีหรือจะรสดีเท่าซอสเฟรนช์ฟราย
ต่างคนต่างไป หาเอาคนใหม่เป็นแฟน
ไม่ต้องไปแอบควงแขนเอาเขามาแฝงให้มันสาใจ
ขอใจฉันคืนเอาความรักเธอนั้นคืนกลับไป
ไม่ขอใช้ของรวมใครแค่ขาดเธอไปคงไม่ตายหรอ
ถ้าเป็นอย่างนี้เราควรเลิกกัน
ตัดสายเยื่อใยสัมพันธ์เปิดใจพูดกันไม่ต้องลวงหลอก
เอาคนของเธอควงโชว์เหมือนเดินแคสวอ
พาเขาก้าวเดินจากหมอกที่ดูอึมครึมลืมเรื่องสองเรา เป็นไงครับ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่น
ใจค่ะ ไม่มีสักนิดที่แบบว่าร้องร้องอยู่แล้วแบบ ไม่มีค่ะมั่นใจมั่นใจเพราะฟังมาแบบ ฟังมาแบบ อยู่นะก็ ไม่มี
มีปัญหาเบอร์ทำบ่อย

สำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาทนะครับ
ฟางแก้วร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เก่ง เก่งอะตื่นเต้นอะ

โอ้ยอะไรกันนี่

เอาเขามาแฟน ให้มันสาใจ

คำนี้ไม่มีความหมายเลยนะครับ

มีอีกคนนึงที่เขาเสียดายแล้วมันเกิดเหตุการณ์เดิมอย่างนี้
คนที่อยากได้กำลังใจที่สุดเลยตอนนี้ก็คือฟางแก้ว

มามาจากเมืองจันทร์นะครับ
คุณแม่มายืนตรงกลางนิดนึงนะฮะ

ก็ไม่ เสียใจ ก็เสียใจ บ้างเนาะ เสียใจ อะ นะ
เพราะว่ามีโอกาสที่มาแก้ตัวแล้วก็

ใช่คือแบบแม่จะบอกว่าให้โทรหาพี่ทีมงานให้มา

ก็แม่ตั้งใจว่าเออให้ให้มาแก้ตัวสักหน่อยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยรายการเขาดี

เกมของเราในรายการร้องได้ให้ร้านของเราเนี่ยฟางแก้วไม่ได้แข่งกับใครแข่งกับตัวเอง

วันนี้ ร้องผิดก็จริงแต่ก็ถือว่าเป็นความทรงจำในชีวิต
สนุกที่ได้มาพบกันสนุกที่ได้มาแสดงความคิดถึงกัน
ฟางแก้วนะคะฟังไว้ตรงนี้เป๊กคิดว่าคุณผู้ชมที่ดูรายการร้องได้ให้ล้านคงคิดถึงฟางแก้ว
วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งก็เชื่อใจแล้วล่ะ
ถึงจะทำไม่ได้เลยแม้แต่เพลงเดียวแต่ก็ยังดีที่ได้กลับมาพบกันนะคะ
ขอบคุณมากนะครับน้องฟางแก้วและก็คุณแม่นะครับขอบคุณครับ ค่ะ เชิญเลยครับ จะได้นะ
ตื่นเต้นค่ะก็แต่ก็มีประมาทนิดนึงมีประมาทนิดนึง
แต่ด้วยเป็นคนที่มีความมั่นใจมากนะคะก็มั่นใจ
ตอนแรกจะใช้ตัวช่วยแต่ก็ไม่ใช้ก็อยากจะอยากจะร้อง
เพราะว่ามั่นใจว่าเพลงนี้คิดว่าทำได้เพราะว่าท่องเนื้อมาทั้งวันทั้งคืนเลยทีเดียว
แต่ว่าในที่สุดก็ผิดผิดเหมือนกับว่าสมาธิมันหลุดนะคะ
แล้วก็เราก็จำไม่ได้ว่าเราหลุดหลุดหลุดไหมหรืออะไรยังไงก็จำไม่ได้เหมือนกัน
แต่ว่าครั้งนี้ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ
ป๋าหนุ่ม

ประทานโทษค่ะอันนี้เต้นหรือกายภาพบำบัดคะ
ฝากเพลงลอยลมมาหาผู้หอบรักมาจ้องตาเสนอ
ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอ
น้องแก้ม ร้อง
ร้อง